ไปดูนาทีชีวิตของเด็กทารกคนหนึ่งกำลังจะออกมาลืมตาดูโลก
แม่คนหนึ่งท้องแก่และปวดท้องไม่ไหวสามีไม่อยู่โทรหากู้ภัย
มาช่วยฉันหน่อยฉันจะคลอดลูกแล้วกู้ภัยก็นั่งรถปลาพากันไป
สุดท้ายไปคลอดระหว่างทางคุณผู้ชมกู้ภัยต้องจอดช่วยทำคลอด
โชคดีมีพยาบาลผ่านมาพอดีมาช่วยทำคลอดให้ไปดูภาพเลยครับ
ได้ยินเสียงไหม แว่แว่ ได้ยิน
ดงว่าปลอดภัยเออปลอดภัยแล้วมีเสียงแล้วร้องออกมาได้
เป็นทารกเพศชายหน้าตาจิ้มลิ้มตัวสีชมพูเชียวนะฮะ
น่ารักน่าชังลืมตาดูโลกสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานที่ชนบุรีนะฮะ
ก็เป็นคุณแม่ท้องแก่ชาวลาวชื่อว่านางนุ้ยอายุสี่สิบแล้วนะฮะ
เจ็บท้องคลอดก็โทรศัพท์ขอกู้ภัยมาช่วยหน่อย
ฉันปวดท้องจะคลอดลูกไปส่งโรงพยาบาลกู้ภัยก็มา
แต่ว่าระหว่างทางครับคุณแม่คนนี้อั้นไม่อยู่
คลอดลูกออกมาแล้วครับคุณผู้ชมกู้ภัยต้องจอดช่วยกันข้างทาง
โชคดีนะจังหวะนั้นมีพยาบาลท่านหนึ่งเป็นพยาบาลของแผนกกุมารเวศพอดีเลย
ค่ะเห็นพอดีก็มาช่วยตัดสายสดือคือเธอออกเวรมาครับ
เดี๋ยวจะเห็นในภาพเธอใส่เสื้อ มีอยู่ในภาพด้วยนะเธอก็กำลังตัดสายสดือให้นี่นี่นะครับนะฮะ
ซึ่งออกเวรมาเห็นพอดีก็เลยมาช่วยครับแล้วก็พอทำคลอดเสร็จปุ๊บ
ก็พาแม่กับลูกไปส่งโรงพยาบาลนะหลังจากนั้นสามีก็ตามมาพอดีครับ
เขาบอกว่าลูกคนนี้คนที่สี่แล้ว คนที่สี่แล้วจริงภรรยาเขาเป็นคนคลอดง่ายนะ
ง่ายจริงครับระหว่างทางก็คลอดออกมา

ชาวบ้านก็ไปรุมไปดูเด็กแสดงความยินดี

เขาว่ากันว่าถ้าเด็กคลอดลูกในรถเนี่ย

ยังไงล่ะก็บอกต่อเลยก็บอกเลยแล้วกันนะฮะ
ทะเบียนรถนะฮะพอพึ่งบใบไม้สองแปดเจ็ดห้าจังหวัดชนบุรี
คันนี้นี่ชาวบ้านก็บอกเอาซะหน่อยแล้วกัน
เด็กออกมาลืมตาดูโลกก็ต้องให้โชคชาวบ้านกันหน่อย

ช่วงนี้จดไว้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงการเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลนะครับ